คุณผู้ชมครับลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งวินาศสันตโลข่าวนี้
รถเก๋งพุ่งชนมอเตอร์ไซค์เด็กปั๊มก่อนนะฮะตุ้มปั๊บเด็กปั๊มเสียชีวิตคาที่นะครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วรถเนี่ยมันหมุนคว้างเข้าไปในเต็นท์รถมือสอง
โอ้โห กวาดไปอีกแปดคันฮะ คุณผู้ชมดูคลิปอีกทีดีกว่า
นี่แหละครับ โอ้โหมาชนเขาในเต็นต์รถมือสองอีก
กล้องวงจรปิดนะครับเต็นท์รถมือสองนะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชิตทรัพย์เจริญ
ใกล้กับสามแยกต้นว่านะครับถนนสายแยกเบญจมะน้ำแคบหมู่สามตะบนนาเคียน
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทะเบียนกไก่บไม้สี่เก้าศูนย์หนึ่งนครศรีธรรมราช
ขับมาด้วยความเร็วเลยนะครับ
พุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง
คนขี่เนี่ยนะครับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็รถยังเสียหลักหมุนคว้างอยู่กลางถนน

รถเก๋งนะฮะนะครับ
จะพุ่งชนรถยนต์เนี่ยที่จอดอยู่ในโชว์รูมนะครับ
เป็นเต็นต์รถมือสองแล้วกันเต็นต์รถมือสองนะฮะ
ทำให้รถที่จอดอยู่ในเต็นต์เนี่ยแปดคันได้รับความเสียหายไป
คนขับรถจักรยายนเสียชีวิตอย่างที่ผมนำเรียนไป

รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนเป็นซากครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายเจรผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
จะไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันเอสโซที่อยู่อีกฝากถนนหนึ่ง
พอมาถึงที่เกิดเหตุขี่จักรยายนไปเลนขวา
จะไปยูเทิร์นไงฮะเพราะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ปรากฏว่ารถเก๋งขับตามมาข้างหลังชนเปรี้ยงเขาให้
รถเก๋งเสียหลักฮะนี่ครับเป็นซากเลย
หมุนอยู่กลางถนนมาถูกกระบะชนอีกที
แล้วก็พุ่งเข้าไปในเต็นต์รถแบบนี้นะครับ
ขณะที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็กู้ภัยประชาร่วมใจนำศพส่งชนะสูตร
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธี
ตามประเพณีนะครับส่วนคู่กรณีที่เป็น
คนขับรถเก๋งและคนขับรถกระบะเนี่ย
ก็เอาตัวมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงที่โรงพัก
เดี๋ยวก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ